คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คุณพี่ป๋อมแปมกันบ้าง
จะได้เห็นไปพร้อมกันนะคะเป็นภาพที่คุณแม่ของคุณบอยปกรณ์เนี่ยกับคุณแม่ของคุณป๋อมแปมเนี่ยเขานั่งอยู่ข้างกัน
แต่มันติดตลกตรงที่แคปชั่นของคุณพี่ป๋อมแปมเนี่ยเขา
บอกว่าแม่กับแม่คุยกันคาดหวังมากว่าจะเป็นเรื่องสู่ขอ
แต่ว่าชาวเน็ตบางคนเนี่ยเขาแสดงความคิดเห็นว่าเหมือนจะเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
เขาบอกแบบนี้คุณต้องสตรองแค่ไหนถึงเอาเรื่องเล่นมากลบเรื่องจริง
ผมสัมผัสได้ถึงความเสียใจที่ยายมียายพยายามโพสต์กลบเกลื่อนโน่นนี่นั่น
แม้กระทั่งสตอรี่ก็ทำเหมือนไม่มีอะไร มนุษย์ทุกคนล้วนเคยเจ็บปวดในหลากหลายรูปแบบ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ยายป๋อมแปมครับยายนี่ก็คือพี่ป๋อมแปมนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
คุณพ่อไม่ใช่ด่วนจากไปยายผ่านจุดเสียใจและทำใจได้แล้ว
ตอนนี้คือเราต้องเดินหน้าดูแลคนที่ยังอยู่ให้ดีที่สุด
แต่การที่ยายยังตลกให้เห็นไม่ใช่กลบเกลือน
แค่ไม่จำเป็นต้องออกมาโชว์เศร้าผ่านไอจี นะ

เขาห่วงว่าเราพยายามตลกกลบเกลือน
ความรู้สึกเสียใจของเราอยู่อะไรอย่างนี้
ซึ่งเราก็บอกว่ามันไม่ใช่เราไม่ได้กลบเกลื่อน
ไอ้พาร์ทที่เราแบบเศร้ามันก็มี
เพียงแต่ว่ามันแค่ไม่ได้อยู่ในอินสตาแกรมเท่านั้นเอง
เราก็ไม่รู้สึกเราก็รู้สึกมันไม่ได้มีความจำเป็น
ที่แบบว่าเราช่วงที่เราจะร้องไห้เรื่องพ่อ
เราจะต้องแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแบบอย่างนี้

แล้วก็แบบคนที่เรางอแงด้วยได้อะไรอย่างนี้
ด้วยความที่ก่อนก่อนหน้าพ่อจะไปเนี่ยเราได้
เราได้เข้าวัดเราได้เข้าไปคุยกับคุณแม่ชีสันสนี
แล้วก็พบว่าจริงแล้วการแบบการจากกันการจากลา
มันมันโศกเศร้ามันเออหนึ่งมันธรรมดาของโลก
สองถ้าเรามองดีมันก็มีแง่งามของมัน

หลายคนถ้าตั้งใจฟังดีได้แง่คิดดีกันไปด้วยนะ

อยู่ในห่วงอารมณ์ของความโศกเศร้าเสียใจหรือแม้กระทั่งดีใจ
มันไม่จำเป็นต้องแชร์ทุกอิริยบทลงบนโซเชียล
เราแค่อยากจะนำเสนอสิ่งไหนให้คนที่ติดตามเราได้ดูเท่านั้นเอง
ไม่ได้หมายความว่าเราดีใจมากเราก็ต้องโพสต์
เราเสียใจมากเราก็ต้องโพสต์มันไม่จำเป็น
อันนี้พี่แปมก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเวลาเสียใจมากก็อยากจะเสียใจกับคนที่เขางอแงได้
คนที่อบอุ่นใจแต่ว่าเนี่ยบนโลกโซเชียลก็อยากจะให้ทุกคนเห็นภาพว่าเขาเนี่ยโอเคอยู่นะ
ค่ะแล้วจริงแล้วเนี่ยคือพี่ป๋อมแปมเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีในแง่บวก
การที่เข้าไปคุยกับแม่ชีสันสนีหรืออะไรอย่างนี้อาจจะทำให้เข้าใจสัจธรรมชีวิต
และอย่างที่บอกไปก็คือคุณพ่อไม่ได้ด่วนจากไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีเวลาที่จะทำใจและเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ไป
คือถ้าคุณผู้ชมได้เห็นโพสต์ของพี่ป๋อมแปมเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าโหต้องสตรองแค่ไหนหรอ
ออกมาโพสต์แบบนี้คือหลายโพสต์นะคะตั้งแต่มีพิธีเกี่ยวกับงานศพของคุณพ่อพี่ปอมแปม
คือความโศกเศร้าเสียใจมันเกิดขึ้นอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับใครเพียง

ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่เสียใจนะ